ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีผู้ชายคนนึงอายุแปดสิบหกแล้วอะค่ะ
ยิงหลานเขยของตัวเองจนเสียชีวิตนะคะพอก่อเหตุเสร็จถือปืนวิ่งหนีเข้าไปในวัด
แล้วก็เอาปืนยิงเข้าใต้คางตัวเองตั้งใจจะหนีความผิด
แต่อาการสาหัสแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์นี้ปมปัญหาก็คือเรื่องที่ดินยี่สิบตารางวา
ตารางวา ยี่สิบตารางวาเองแล้วก็เป็นญาติกันด้วยนะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายม่วงงามตำรุอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
พบศพนายสมศักดิ์บุภารามอายุห้าสิบสี่ปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่นะคะ
สภาพบาดแผลก็คือถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่กลางหลัง
คนก่อเหตุคือนายถิติเขี้ยวแก้วอายุแปดสิบหกแล้วมีศักดิ์เป็นน้าเขยของผู้ตาย
หลังก่อเหตุก็วิ่งเข้าไปหลังวัดตำรุอะค่ะอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละยิงเข้าใต้คางของตัวเองทะลุช่องปากเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะตั้งใจยิงฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดแต่ว่าอาการบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามภรรยาของผู้ตายนางภาวนาบุภารามเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเคยทะเลาะกันเรื่องที่ดินของครอบครัว
มีการฟ้องร้องแบ่งที่ดินกันสารตัดสินให้นายถิติคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินร้อยห้าสิบตารางวา นายถิติก็เลยล้อมรั้วเลย
สร้างบ้านแต่พอสร้างจริงน่ะสร้างล้ำไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวา
คือล้ำไปยี่สิบตารางวาก็คือล้ำไปในพื้นที่ของผู้ตายอะ
ครับ ของหลานเขยอะ ก็เลยมีกรณีพิพาทกันอีก
ทีนี้สารสั่งให้ชดใช้ค่าที่ดินส่วนเกินยี่สิบตารางวา
ที่สร้างไปเกินเขาอะค่ะครับสองหมื่นบาทอ่า
ซึ่งตัวนายถิติก็ชดใช้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะได้มีการเอาเอกสารที่ดินมายื่น
ให้กับนายสมศักดิ์ผู้เสียชีวิตนะคะพอนายสมศักดิ์รับเอกสาร
นายถิติชักปืนยิงเลยอะ จริงแล้วเขาก็วิ่งหนีนะอืม
แต่วิ่งหนีไปสักพักนึงก็ล้มเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยถามมาสองคำว่ายิงทำไมฉันก็วิ่งเข้าไปหรอก บ้านหลังนี้เขาก็บ้านพี่น้องเขาก็
ปิดประตูให้เขาก็ล็อกให้ ปิดประตูที่ไปอยู่ในห้องนั้น
แล้วก็เลยแจ้งหนึ่งกับหนึ่งแจ้งเลย
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหานายถิติฆ่าคนตายโดยเจตนา
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะคะ
ถูกนำตัวเข้าห้องไอซียูรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า

อายุก็แปดสิบหกแล้วนะ คือรุ่นนี้เนี่ยความจริงต้องปลงแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไก่แท้คือที่ยี่สิบตารางวาแล้วเป็นปัญหาถึงขั้น